วันนี้เป็นวันแรงงานนะคะซึ่งกระทรวงแรงงานร่วมกับผู้ใช้แรงงาน สิบเจ็ด องค์กรค่ะ
ทำกิจกรรมเนื่องในวันแรงงานแห่งชาตินะคะ
ก่อนที่จะเคลื่อนขบวนไปที่สาราว่าการกรุงเทพมหานคร
ไปที่สารวาการกรุงเทพมหานครไปยื่นข้อเรียกร้อง
ต่อนายกรัฐมนตรีนะคะติดตามบรรยากาศช่วงเช้าที่ผ่านมาจากคุณนำโชคบุญชู
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะรายงานเข้ามาจากสนามม้านางเลิ้งค่ะ
เชิญค่ะ ครับขณะนี้นะครับ สิบเจ็ด องค์กรผู้ใช้แรงงานลูกจ้างนะครับ
ก็ได้เคลื่อนขบวนออกจากสนามม้านางเลิ้งนะครับเพื่อเดินมุ่งหน้าไปยังสารว่าการกรุงเทพมหานครลานคนเมืองนะครับ
ซึ่งเป็นจุดหลักที่จะมีการจัดกิจกรรมงานวันแรงงานแห่งชาตินะครับในปีนี้
เพื่อยื่นข้อเรียกร้องต่อนายกรัฐมนตรีนะครับให้ดูแลเรื่องสวัสดิภาพแรงงานนะครับ
และคุ้มครองตามกฎหมายครับ โดยปีนี้นะครับการจัดงานใช้คำขวัญว่า
แรงงานไทยสามัคคีสะดุดีองค์ราชันเก้าทันเทคโนโลยี สี่จุดศูนย์ นะครับ
มีริ้วขบวนของพี่น้องแรงงานจาก สิบเจ็ด องค์กร ขบวนของกระทรวงแรงงาน
ขบวนของสภาองค์การลูกจ้างแรงงานแห่งประเทศไทยสภาองค์การลูกจ้างแห่งชาติ
ขบวนของสหภาพแรงงานและขบวนของแรงงานนอกระบบนะครับ
มีพี่น้องผู้ใช้แรงงานร่วมในทุกขบวนกว่า หนึ่งหมื่น คนครับ สำหรับข้อเรียกร้องวันแรงงานแห่งชาติปีนี้
สภาองค์กรลูกจ้างแรงงานแห่งประเทศไทยยื่นข้อเรียกร้องสิบข้อต่อรัฐบาล
อาทิให้แก้ไขพรบคุ้มครองแรงงานให้ลูกจ้างเกษียณตอนอายุ หกสิบ ปี
และกรณีอายุ ห้าสิบห้า ปี ถ้าลาออกให้ได้รับสิทธิประโยชน์เท่าลูกจ้างเกษียณ
พร้อมทั้งขอให้ประกันสังคมปรับฐานการรับบำนานชะลาภาพ
เริ่มที่เดือนละ ห้าพัน บาทนะครับและให้นายจ้างต้องจัดกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ
เป็นภาคบังคับรับรองให้ลูกจ้างเมื่อสิ้นสุดการทำงานนะครับ
ขณะที่อีกกลุ่มแรงงานก็คือคณะกรรมการสมารณชันแรงงานไทย
และสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์นะครับ ปีนี้มีมติงดยื่นข้อเรียกร้องต่อรัฐบาลนะครับ
จะติดตามแต่จะติดตามทวงถามข้อเรียกร้องที่ได้ยื่นไปแล้ว
เมื่อปีที่ผ่านมานะครับเพื่อให้ได้ความเป็นธรรมแล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำนะครับ
โดยให้มีสวัสดิการทั่วหน้าเท่าเทียมนะครับรวมถึงให้ความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัย
การให้ความเป็นธรรมในการบังคับใช้กฎหมายนะครับ รวมถึงในการทำสัตยาบันเพื่อปฏิบัติตามอนุสัญญาสามฉบับ
ซึ่งว่าด้วยเสรีภาพการคุ้มครองและการรวมกันเจรจาต่อรองรวมถึงการปฏิรูปรัฐวิสาหกิจ
เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนด้วยครับ ครับและขบวนที่ออกจากสนามม้านางเลิ้งในตอนนี้นะครับ
ที่จะมุ่งหน้าไปสารวาการกรุงเทพมหานครโดยนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นั้นก็จะมาเป็นประธานในการเปิดงานวันแรงงานแห่งชาติในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับพร้อมทั้งก็จะรับข้อเสนอ
ของสภาแรงงานลูกจ้างนะครับทั้งสิบเจ็ดองค์กรด้วยครับ
นำโชคบุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากสนามม้านางเลิ้งครับ ขอบคุณคุณนำโชคด้วยนะคะ ก็จะไปสิ้นสุดที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนายกรัฐมนตรี
ก็น่าจะได้เจอกับ สิบเจ็ด องค์กรจากภาคแรงงานนี้ด้วย
แล้วก็รับข้อเรียกร้องไว้นะครับ